กลางดึกวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำรวจสภ.สุขสำราญจังหวัดระนอง รับแจ้งจากชาวบ้านว่า
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพบรถบรรทุกสิบล้ออีซูซุสีขาวทะเบียน เจ็ดศูนย์ ศูนย์หกหนึ่งเก้า ระนอง ซึ่งถูกดัดแปลงเป็นรถบรรทุกห้องเย็น
เมื่อเหลือบมองภายใน ภาพตรงหน้าเห็นคนหมดสติจำนวนมาก
ซึ่งพบว่าเสียชีวิตแล้ว ห้าสิบสี่ ศพ เป็นชาย สิบเจ็ด ศพ หญิง สามสิบเจ็ด ศพ
ก่อนหน้านั้นกลุ่มแรงงานเมียนมาได้ละทิ้งบ้านเกิด
ควักเงินจ่ายนายหน้าราว ห้าพัน บาท เพื่อหวังเสี่ยงโชค ลักลอบเข้าประเทศไทยหางานทำ
หนึ่งในผู้รอดชีวิตบอกว่า หลังจากขึ้นรถ แรกๆคนยังไม่เบียดเสียด
ยังพอมีที่นั่งได้ แต่หลังจากนั้นคนก็ขึ้นรถมาเรื่อยๆจนเต็มรถ
ในสภาพยืนเบียดกันในรถ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน หลังจากรถออกได้ ยี่สิบ นาที
แอร์ในรถเริ่มดับทำให้อากาศในรถเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆ
เวลาผ่านไป คนในรถเริ่มหายใจไม่ออก ค่อยๆดิ้นทุรนทุราย
บางคนทนไม่ไหว จึงพยายามเคาะรถ
เวลาผ่านไปสี่สิบนาทีคนในรถเริ่มหมดสติ
และค่อยๆขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตา
บางคนก็ไม่หยุดที่จะเคาะรถไปเรื่อยๆ จนโชเฟอร์ได้ยิน
ตัดสินใจจอดรถ แรงงานเมียนมารายนี้เองก็หมดสติ
และมารู้ตัวอีกทีก็ถูกช่วยเหลือมานอนอยู่ที่พื้นหญ้าริมถนนข้างทาง
น้องชายของผมที่มาด้วยกัน เขาเสียชีวิตแล้ว

โชเฟอร์รู้สึกผิดสารภาพว่าได้เข้าร่วมขบวนการค้าแรงงานต่างด้าวจริงได้รับการติดต่อจากนายหน้ารายหนึ่งให้ขับรถไปรับแรงงานเมียนมาที่แพปลาดังกล่าว เพื่อไปส่งที่บ้านอ่าวมะขามตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต โดยได้รับค่าจ้างเป็นเงิน แปดหมื่น บาท ต่อมาตำรวจขยายผลเข้าจับกุมผู้เกี่ยวข้องทั้งขบวนการโดยแบ่ง
ออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรก เจ้าของแพปลา โดยมีคนประสานงาน และผู้ติดต่อกับแรงงานเมียนมา
กลุ่มที่สอง เจ้าของรถและคนขับรถบรรทุกห้องเย็น
กลุ่มที่สาม กลุ่มประสานงานหรือนายหน้า
ขณะที่ตำรวจได้ดำเนินคดีกับแรงงานเมียนมาทุกคนที่รอดชีวิต
ในข้อหาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
โดยมีแรงงาน สิบ คนถูกกันเป็นพยาน กระทั่งในปี สองพันห้า
ศาลได้พิพากษาลงโทษผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยสั่งจำคุกสิบปี
เจ้าของรถบรรทุกห้องเย็น ข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
บาดเจ็บสาหัส และฐานร่วมกันช่วยคนต่างด้าวพ้นจากการจับกุม
จำคุก เก้า ปี เจ้าของแพปลา ในฐานความผิดเดียวกันกับเจ้าของรถ
จำคุก หก ปี โชเฟอร์ที่ขับรถห้องเย็นสยองขวัญในวันนั้น
นอกจากนี้ยังจำคุกอีกหกปี ผู้ที่ช่วยเหลือในการลักลอบเข้าประเทศ
โดยมีหนึ่งในจำเลยรับสารภาพ จึงลดโทษเหลือจำคุก สาม ปี
คดีนี้ศาลยังสั่งให้จ่ายชดเชยและค่าไร้อุปการะแก่บุตรผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
และ หกแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี